เอาผิดกับมาร์คพิษบูเขามีการไปขอรับบริจาคเงิน
จัดซื้อหน้ากากอนามัยไปแจกให้กับประชาชนแต่ว่าเข้าข่าย
เรื่องของการช่อกงประชาชนหรือไม่

ว่านำเงินจำนวนนี้ไปซื้อเครื่องช่วยหายใจ

รวมทั้งแฉกลับด้วยว่ามีคนจำหน่ายหน้ากากอนามัย
เลี่ยงภาษีด้วยติดตามจากรายงานครับ

อดีตผู้ช่วยเลขาธิการพักพลดอนภาพ

ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

หรือบกปอทให้ดำเนินคดีและตรวจสอบ
นายนัชพลสุพัฒนะหรือมาร์คพิทบู
เข้าข่ายช่อกงประชาชนหรือไม่
หลังนายมาร์คเปิดขอรับบริจาคเงิน

ของการหลอกลวงเงินบริจาคประชาชน

สอบถามไปยังโรงพยาบาลหลายแห่ง
ปรากฏว่าไม่มีการบริจาคหน้ากากอนามัยแต่อย่างใด

ถ้าคุณต้องการรับรับบริจาคหน้ากากอนามัยจริงๆเนี่ย ภาพในการที่รับบริจาคมันจะต้องเป็นหน้ากากอนามัยตั้งแต่ต้นถูกไหมฮะ
แต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันเป็นหน้ากากนิรภัย ซึ่งมันไม่สามารถใช้กับทางการแพทย์ได้
ซึ่งเรื่องแบบนี้ครับไม่ต้องไม่ต้องคนเรียนหมอหรอกคนทั่วไปก็ดูออก
ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าคือเจตนาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ไม่ไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้ว
เงินบริจาคไปไหนก็ไม่มีการชี้แจง
ว่าได้เปลี่ยนจากการซื้อหน้ากากอนามัยบริจาค

ให้กับโรงพยาบาลนพรัตน์แทนในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท
เป็นรุ่นเดียวและราคาเท่ากับที่โรงพยาบาลราชวิถีสั่งมาใช้
ซึ่งตอนนี้กำลังรอนำเครื่องเข้ามา
เพราะตัวเองให้เลขาโทรไปสอบถามสั่งซื้อหน้ากากอนามัยกับเบอร์เบอร์หนึ่ง
พบว่าเป็นหน้ากากที่ลักลอบนำเข้าจากเวียดนาม
ไม่มีออยรับรองและไม่มีการออกใบเสร็จ
มารู้วันนี้ว่าเบอร์ที่ติดต่อไปซื้อหน้ากากคือใคร
ดังนั้นจึงขอท้าให้แจ้งความ
พร้อมฝากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
ว่าเป็นสินค้าควบคุมเอาเข้ามาได้อย่างไร

ตัวเองให้เบาะแสคนที่มีส่วนรู้เห็นไปแล้ว
ส่วนประเด็นที่นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย
เรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มเงินเดือน

เป็นเวลา หก เดือนในช่วงปฏิบัติหน้าที่ป้องกันโควิด
วันนี้ตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เข้ายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี

ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

บอกว่าทำให้ถูกประชาชนวิจารณ์ในทางลบ
กระทบต่อคนที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ

เป็นความคิดส่วนตัวของนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย

ขณะที่นายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพักพลังประชารัฐ
ซึ่งอยู่พักเดียวกับนายสุพรกลับเห็นต่าง
มองว่าคนกลุ่มนี้เป็นด่านหน้าที่เสี่ยงไม่น้อยกว่าหมอและพยาบาล
และทำด้วยใจสาธารณะเงินเดือนน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำ
จึงอยากเสนอรัฐบาลเพิ่มเงินเดือนหรือค่าตอบแทนพิเศษในช่วงนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน